ไปที่คุณจักรจันทร์บ้างค่ะ
ยันว่าคู่กรณีทั้งสองไม่เคยขอโทษคุณจักรจันทร์บอกนะคะ

ยืนยันว่าตลอด สิบห้า ปีที่ทำงานร่วมกันมา
ดูแลอีกฝ่ายเหมือนเป็นคนในครอบครัว
และไม่เคยอยากให้ความสัมพันธ์ต้องมาถึงจุดนี้
ล่าสุดคุณจักรจันทร์เองก็ได้มีการโพสต์คลิปวิดีโอลงบนอินสตาแกรมค่ะ

จากที่คู่กรณีออกมาพูดว่าที่ผ่านมาตลอด สิบห้า ปี

จันอยากจะบอกว่ามันอาจไม่ใช่การทำร้ายร่างกาย
คุณอาจจะมองว่ามันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร
แต่สำหรับจันทร์เสียใจมากกับเรื่องที่เกิดขึ้น
มันเหมือนการทำร้ายความรู้สึกของเรา

ไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวรวมถึงแฟนเรา

ใส่ร้ายว่าทำธุรกิจผิดกฎหมาย

ส่งผลกระทบตามมาหลายอย่าง
จันรู้สึกว่าการที่คุณทำไปแล้ว
แล้วคุณมาบอกว่าทำไปเพราะเป็นห่วง
ทำไปเพราะรักเหมือนคนในครอบครัว
มันไม่ใช่ข้ออ้างที่คุณจะทำแบบนี้กับใคร
ถ้าคนเรารักกันเหมือนคนในครอบครัว

คนที่รักกันเขาไม่ทำกันแบบนี้
ส่วนเรื่องเปอร์เซ็นต์ที่บอกว่าอยู่กับเราสิบห้าปี
ไม่เคยหักเปอร์เซ็นต์ไม่เคยเอาเงินเราสักบาทเลย
จันก็อยากจะบอกด้วยความสัดจริงเลยว่า
ที่ผ่านมาเนี่ยจันก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นมาตลอด

เอาเป็นว่าให้ทนายนิด้าเป็นคนตอบดีกว่า
และขอยืนยันว่าตั้งแต่เกิดเรื่องจนถึงตอนนี้

ขอโทษจากคู่กรณีทั้งสองคนเลย
ส่วนเรื่องคดีความก็ปล่อยให้เป็นไปตาม
ขั้นตอนของกฎหมายนั่นเองค่ะ

เกือบยี่สิบยี่สิบปีกว่าเนี่ย

แม่ว่ามันจะเป็นโอกาสคืนดีก็ได้ไหม?

ใครยี่สิบสามสิบตบปากฉันเพิ่งสิบกว่าปี

สามสิบ บ้านู่นสามสิบนู่น เต็มที่ก็สิบเก้าปีแต่ว่าพวกฉันน่ะ จริงๆ สิบเก้าปี แม้ชี้ไม่ ชี้เป้า ใช่อุ้ยแต่แล้วเขามาทำงานพร้อมๆกันเหรอพี่
ฉันเพิ่งนับเม เธอชี้ไม่เกรงใจสารตายายนั่ง จริงเต็มที่พวกเราแค่สิบเก้าปี ไม่ไม่มันมีไหมโอกาสที่แบบว่าวันหนึ่งแบบ
คิดถึงกันแล้วก็เดียวกันอาบีมก็แมวเก้าชีวิต
เวลาพอความจำมันละลายไปบางทีมันก็ไม่เอา ให้อภัยกันได้ไหม
ทะเลาะกันนี้ตายกันเหมือนเราเด็กๆอะแต่แก่มาจริงๆกับเพื่อน
เราจะเหลือก็คือเพื่อนที่คบกันมาจริง เออจริง คนที่อยู่ด้วยกันเสียเวลา ใช่ ใช่จริง เสียเวลามันก็นึก
แล้ววันหนึ่งมันจะเบื่ออะไรรู้ป่ะจะมานั่งทะเลาะ
ทำไมวะ แต่คนละเรื่องกับผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกนะ คนละเรื่องนะ ใช่แต่แบบว่าสมมติเมื่อเคลียร์คดีโคงคดีความจบไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
วันหนึ่งจะหันหน้ามาคุยกันแบบว่าเจอกันทักทายกันได้ไหม
อะไรอย่างเงี้ย ได้ อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ต้องนานหน่อย นาน
แต่พี่เมย์ก็ไม่เคยไม่เคยมีคู่กรณีจริงจังเนอ

จะให้พี่ไปทะเลาะกับใคร พี่เมย์เป็นดาราแบบนิสัยดีไงเมื่อกับคุณแม่เนาะ

แต่ถามว่าไปแล้วนะคุณแม่ก็ไม่เคยมีคู่กรณีจริงจัง

ก็ใช่ไงแต่ด่าไหมด่ากันทุกคนตีกัน ด่าแต่แบบไม่มีแบบ
หนุ่มกัญชัยนี่คือกระโดดตีกันเลยนะเธอ
ทะเลาะกันนี่เขามีงอนกัน
ด้วยแล้วคู่ มดดำไม่มีศัตรูเวลากลับบ้านนอนไม่มีใครเคยเห็นเขา พอปีกเขาออกแล้วเป็นนางฟ้า ทำไม